เราไปดูสถานการณ์ของโควิดสิบเก้ากันหน่อยไหมครับ

ผู้เสียชีวิตวันนี้สองร้อยสามสิบห้าศพด้วยกัน
ถือว่าเป็นยอดที่สูงที่สุดเลยทีเดียว
ส่วนผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่วันนี้คุณผู้ชมเห็นตัวเลขนะคะ

ทำให้ตัวเลขของยอดผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้ไปอยู่ที่ หกพันห้าร้อยแปดสิบแปด ศพแล้วนะคะ
ขณะที่ตัวเลขผู้ที่หายกลับบ้านเนี่ย สองหมื่นสองพันแปดร้อยหก รายด้วยกันนะคะ

แล้วก็มีเรื่องที่

ของน้องออมนะคะเด็กน้อยอายุสี่เดือนนะคะ
ที่มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาโพสต์หาเตียงให้กับหนูน้อยคนนี้นะคะ
โพสต์ภาพเด็กน้อยคนหนึ่งอายุสี่เดือน
แล้วก็มีข้อความบอกว่าใครพอหาเตียงให้ได้บ้างนะคะ

ยังไม่ได้โรงพยาบาลเลยอยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ทีมข่าวของไทยรัฐก็ติดต่อไปที่ผู้โพสต์
ซึ่งก็ให้ข้อมูลบอกว่าเขาไปหาหมอแล้วแล้วก็ไปเจอน้องที่คลินิก
ตอนแรกน้องเป็นไข้มาตรวจแล้วก็พบว่าติดโควิด

เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าพ่อกับแม่ของน้องเป็นชาวสปปลาวค่ะ
ทำงานอยู่โรงงานผลิตแก้วที่ไซน้อย
ซึ่งระหว่างไปทำงานก็ต้องเอาน้องไปฝากพี่เลี้ยงเลี้ยง
ว่าน้องก็จะติดมาจากพี่เลี้ยงนี่แหละค่ะ ครับ
เมื่อคืนนี้พ่อกับแม่ก็พาน้องไปโรงพยาบาล
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าน้องยังไม่มีไข้นะคะให้กลับบ้านก่อน
ตอนนี้น้องเริ่มมีอาการอาเจียนแล้วค่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้านะคะทางครอบครัวพาน้องกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ทางโรงพยาบาลให้ยามารับประทาน
แล้วก็ให้กลับมารักษาตัวที่บ้านก่อนค่ะ